ระทึกและอุกอาจมากในพื้นที่นนทบุรีนะครับ
มีรถกระบะคันหนึ่งผู้หญิงเป็นคนขับฮะ
ผู้หญิงเนี่ยพาลูกชายพร้อมกับเพื่อนลูกชายก็หลายคนนะกลับมาจากตลาดนัดนะครับ
ปรากฏมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามกันมาแล้วรู้สึกจะมีการท้าทายหาเรื่องกัน
คราวนี้มีทั้งปืนทั้งระเบิดนี่คุณผู้ชมรถกระบะคันนั้นนะฮะ
ท้ายรถเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่เหมือนกันแต่ผู้เป็นแม่เนี่ยพาลูกชายและกลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละครับ
คือเพื่อนลูกชายเนี่ยกลับมาจากตลาดนัดเห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ประกบกันอยู่ไหมฮะมอเตอร์ไซค์ขี่ประกบกัน
ตอนนั้นน่าจะมีการตะโกนด่าท้าทายกันสักพักหนึ่งกล้องอีกมุมจะเห็นรถกระบะเนี่ยจะมาจอดชิดขอบทาง
นี่ฮะจังหวะนี้มาจอดชิดขอบทางกลุ่มวัยรุ่นท้ายรถกระบะเริ่มลงจากรถ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่แถวนั้นโผล่มาและเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ
จังหวะเดียวกันนี้นะครับกลุ่มวัยรุ่นที่ลงมาจากท้ายรถกระบะเนี่ยมีการเหมือนปลานี่คุณ
ปลาระเบิดไปอยู่ที่กลางถนน ขู่ทางฝั่งของมอเตอร์ไซค์
และปรากฏว่าหลังจากนั้นนะฮะ มีการเอาคืนกันคุณ
มีการยิงใส่รถกระบะคันนี้หลายนัด คุณผู้ชมเป็นเหตุระทึกจริงฮะ
เกิดขึ้นบริเวณหน้าปากซอยเบนกาโตะถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีไล่เลียงตั้งแต่ตอนไล่ล่ากันมาเที่ยงคืนกว่า
จนกระทั่งจุดเกิดเหตุตรงนี้ที่มาจอดแล้วปลาระเบิดตีหนึ่งคุณผู้ชมฮะ

ทีนี้ต้นสายปลายเหตุนะครับไม่แน่ชัด
คือก่อนหน้านั้นที่ตลาดนัดนะไม่ได้มีเรื่องกันมา

แต่น่าจะมีเรื่องกันกลางทางคนขับรถซึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ
ก็คือนางสาวชรินทรอายุสี่สิบสามปีเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะครับ
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพบางบัวทอง
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าเธอขับรถกระบะพาลูกชาย
แล้วก็ที่เห็นนั่งท้ายรถกระบะก็คือเพื่อนลูกชายสิบคนคุณ
เธอเป็นคนขับลูกชายเธอวัยสิบสี่นั่งอยู่ข้างด้านหน้านะครับ
และหลังจากนั้นไปตลาดนัดนกฮูกมาเรียบร้อยแล้ว
ชื่อตลาดนัดเขาแถวนนท์เนี่ยนะฮะตลาดดังเนี่ยนะครับ
แล้วกำลังกลับบ้านแวะส่งเพื่อนลูกสามคน
ลูกก็บอกว่ามีจักรยานยนต์ซ้อนสี่ขับตามมาเหมือนไล่ล่าตามมานะฮะ
จักรยานยนต์คันนั้นมีหญิงหนึ่งชายสามคน
ทีนี้ครับเธอก็เห็นแล้วเอกใจว่ามีคนไล่ล่าตามที่ลูกชายบอกฮะ
เธอก็ขับไปกำลังจะเลี้ยวรถเข้าซอยบ้านจู่รถจักรยานยนต์คันเดิมก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง
พร้อมทั้งมีการสาดกระสุนใส่รถของเธอสองนัด
คุณผู้ชมฮะกระสุนเข้ารถไหมเข้า
ชี้ให้ดูเลยนะเข้ากระจกฝั่งคนขับฝั่งที่เธอขับนี่แหละครับ
นัดแล้วก็ไปเสยคานคือคานบนรถกระบะภายในตัวรถด้วยนะคุณนะ
เฉียวปลายคางของลูกชายวัยสิบสี่ไปนิดเดียว ลูกชายได้รับบาดเจ็บครับ โอ้โห
ส่วนคนร้ายนะฮะเป็นกลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปคุณดูสิเธอรอดชีวิตมาได้
นั่นน่ะสิคะ เพราะกระสุนเข้าฝั่งเธอเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เธอหวาดกลัวมากตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้าน
ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแต่ไม่รู้สาเหตุนะว่าทำไม
ขี่รถจักรยานยนต์ถึงตามมาหาเรื่องกลุ่มลูกชายของเธอนะครับ
ตามค่ะตามตามแต่ทีนี้มันเป็นทางแบบเราเลี้ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเขาไปทางตรง เขาก็ยิงสวนเราเราก็หักโค้ง
ใส่ทางด้านแม่ใช่ไหม แล้วเขาก็หนีวิ่งตรงไปเลย ใช่ค่ะ
น่าจะประมาณเขายังโค้งมาเก็บลูกกระสุนเขาอะพวกปลอกกระสุนนะคะ
ใช่เราเห็นลูกบอกว่าสี่คนหนูไม่เห็นหรอกว่าอะไรคืออะไร
หนูไม่เห็น ใช่ได้ยินเสียงปืน แต่ได้ยินเสียงปืนใช่ไหม
คิดว่าท่าไม่ดีแล้วแล้วทีนี้ครั้งแรกคิดว่าตัวเองโดนปลาก้อนหิน
ที่ว่าโดนกระจกอะนะคะก็ดีมีสติก็บอกว่าลูกขึ้นรถ
ไม่ต้องไปไม่ต้องตามอะไรอย่างเงี้ยก็พาลูกเข้าบ้านนะจ๊ะ
เนี่ยตัวคุณแม่เป็นคนขับอาจจะไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นหลังกระบะนะฮะ
แต่หลังกระบะเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นเพื่อนของลูกชายคุณแม่เนี่ย
น่าจะรู้ว่าในช่วงระหว่างขับกันมา

ด้านรองภูมิกับการสอบสวนสพบางบัวทองบอกว่า
สืบสวนได้ลงพื้นที่เกิดเหตุพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางทั้งหมดนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดตามตัวกลุ่มคนร้าย
รวมทั้งสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็แน่นอนต้องเรียกเด็กบนหลังรถกระบะมาสอบปากคำทั้งหมด

ก็ตามที่เห็นก็อาจจะมีการปาระบงระเบิดด้วยนะครับ
อกจากนี้ตำรวจได้เชิญตัวเยาวชนอายุ สิบห้า ปีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น

ก็คือฝั่งของคนที่มากับมอเตอร์ไซค์มาสอบปากคำแล้ว
พร้อมกับยึดรถมอเตอร์ไซค์ของกลางคันนี้เอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นเหตุอุกอ่านจริงนะคุณนะเด็กยังอายุน้อยกันอยู่เลยนะครับ